จากการแพร่ระบาดอย่างหนักของไวรัสซิกาในพื้นที่ลาตินอเมริกาจนพบผู้ติดเชื้อหลายพันคนนะคะ
ทำให้องค์การอนามัยโลกประกาศภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศ
เพื่อเตรียมรับมือการแพร่ระบาดของไวรัสซิกาค่ะ
ประกาศให้ไวรัสซิกาเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศแล้ว
เพื่อที่จะเตรียมรับมือกับเชื้อไวรัสซิกาที่มียุงเป็นภาหะ
ตอนนี้กำลังแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วในภูมิภาคละตินอเมริกาและแถบแคริบเบียน
ส่งผลทำให้มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากค่ะ
นอกจากนี้ยังระบุด้วยนะคะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้
คือการป้องกันหญิงตั้งคันและทารกจากการติดเชื้อไวรัสซิกา
เนื่องจากหญิงตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อไวรัสชนิดนี้จะส่งผลกระทบต่อลูกในท้องค่ะ
ทำให้ทารกมีศีรษะเล็กและพัฒนาการทางสมองช้า
ตอนนี้ที่บราซิลนะคะมีรายงานพบทารกที่มีกระโหลกศีรษะขนาดเล็กแล้วถึงราว สี่พัน คน
การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินครั้งนี้จะเป็นการเปิดทางให้ความช่วยเหลือการวินิจฉัยโรค
และการพัฒนาวัคซีนป้องกันไวรัสซิกาให้เป็นไปอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
เนื่องจากนับจนถึงตอนนี้นะคะยังไม่มีวัคซีนป้องกันแต่อย่างใดค่ะ
ก่อนหน้านี้องค์การอนามัยโลกประเมินนะคะว่าอาจมีผู้ติดเชื้อไวรัสซิกาในทวีปอเมริกาสูงถึง สี่ ล้านคน
ขณะที่ประเทศบราซิลค่ะ ซึ่งกำลังจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่นครริโอเดจาเนโรในเดือนสิงหาคมที่กำลังจะมาถึงนี้
ยืนยันนะคะว่าจะยังคงเดินหน้าจัดมหกรรมกีฬาสุดยิ่งใหญ่ครั้งนี้ต่อไปค่ะ